มาดูกันต่อนะคะกับรายการตัวแม่มาแล้วค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะหลังจากที่ปรับเปลี่ยนรายการค่ะ
มาออนแอร์ตอนสี่ทุ่มสี่สิบทางไทยรัฐทีวีของเราหลัง
หลังข่าวนิวโชว์ปรากฏว่าเรตติ้งปั๊วปัง
ค่ะ ล่าสุดแม่ตั๊กนางพญาของเรา แม่ตั๊กมยุรามาเปิดใจนะคะ เรียกว่าครั้งแรก ๆเลย ถึงสามีนะคะ พี่หนุ่ยธาดาคุณผู้ชมคือใจ คนรอติดตาม ค่ะ
กว้างเป็นแม่น้ำโฮงโหเลยนะคะว่ายอมให้สามีไปมีกุ๊กมีกิ๊กได้
อยู่ด้วยความเข้าใจอยู่แบบว่าไม่เห็นบ้าง

อันนี้คือเป็นข้อคิดเตือนใจภรรยาเลยนะคะ

ลับมัดใจสามีกันเลยค่ะ

ถ้าจะทิ้งเนี่ยตอนนี้ทิ้งไม่ได้แล้ว

เพราะว่าเราก็อายุขนาดนี้แล้ว

เขาก็อยากจะไปงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งบ้าง
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ไม่เคย
คุณอุ๋ยก็ไม่ได้เคยมาทำความเดือดร้อนให้พี่
บางเรื่อง เมียก็ต้องหยุดต้องต้องปิดตาข้างหนึ่งอะ
แต่บางทีเรารู้เราก็ทนไม่ไหวนะ

แบบหน้าม้าเหมือนแต่พี่ตั๊กสวยมากจริง
นะคะแล้วก็ยังครองรักแล้วก็ลูกสาวอะ

ก็ยังแฮปปี้ดีดามีความสุขกันอยู่เลยนะคะ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของภรรยาสุดยอดจริงค่ะ